เฉาของวงการการศึกษาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ

คราวนี้มาใหม่เป็นนักเรียนมัธยมในจังหวัดชายนาฏค่ะ
ก็บอกว่าถูกครูฝ่ายปกครองทำร้าย
เธอต้องการจะเข้าไปโรงเรียนเพื่อส่งงานอาจารย์ประจำวิชา
แต่ครูฝ่ายปกครองยังไงก็ยืนยันไม่ให้เข้าไป
สุดท้ายมีปากเสียงกันแล้วก็ถูกตบเข้าที่กกหูและชกที่หน้าอกด้วย
เด็กสาวคนหนึ่งโพสต์เฟซบุ๊กนะคะอ้างบอกว่า
ถูกอาจารย์ฝ่ายปกครองของโรงเรียนที่เธอเรียนอยู่ในระดับชั้นมปลาย
ซึ่งก็เป็นโรงเรียนชื่อดังประจำจังหวัดชายนาฏเนี่ย
ทำร้ายเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมาค่ะ
น้องเล่าบอกว่าสาเหตุเกิดจากการที่เธอจะเข้าไปในบริเวณโรงเรียน
เพื่อส่งงานกับอาจารย์ประจำวิชาที่เธอค้างงานอยู่
แต่โตเถียงกันกับอาจารย์ฝ่ายปกครองผู้ชาย
ที่ยืนยันไม่ยอมจะให้เธอเข้าไปในบริเวณโรงเรียนค่ะ
โดยอาจารย์ฝ่ายปกครองบอกว่าให้ไปตามอาจารย์ประจำวิชามารับงานที่ประตูทางเข้าโรงเรียนเท่านั้น
คืออาจารย์เนี่ยถามเธอย้ำซ้ำว่าจะเข้าไปทำไมเข้าไปทำอะไร
หลังเธอเริ่มตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่แข็งขึ้น
อาจารย์ฝ่ายปกครองเขาก็เลยไม่พอใจ
ปรีเข้ามาทำร้ายเธอด้วยการตบที่กกหู
จากนั้นก็มีการยื้อยุดเกิดกันขึ้น
ครูฝ่ายปกครองก็เลยใช้หมัดเนี่ยชกเข้าไปที่หน้าอกจนเด็กสาวบาดเจ็บค่ะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ติดต่อไปยังเด็กสาวคนนี้ที่โพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้เนี่ยนะคะ
หลังจากที่เกิดเหตุเธอบอกว่าเธอและผู้ปกครอง
ไปแจ้งความร้องทุกข์เอาไว้ที่สถานีตำรวจภูทรเมืองชัยนาธแล้ว
ซึ่งร้อยเวรบอกว่าจะนัดสอบปากคำภายหลัง
ส่วนทางด้านผู้อำนวยการโรงเรียนบอกว่า
ตอนนี้กำลังตั้งกรรมการสอบสวนทางวินัยอาจารย์ฝ่ายปกครองคนนี้อยู่
ซึ่งถ้าหากพบว่ากระทำผิดจริงก็จะต้องมีความผิดและต้องถูกลงโทษด้วยค่ะ
เด็กสาวบอกกับทีมข่าวอีกนะคะว่า
กรณีของเธอเนี่ยไม่ได้เป็นครั้งแรกนะคะที่ถูกอาจารย์ฝ่ายปกครองคนนี้ทำร้ายร่างกาย
เพราะเท่าที่เธอรู้มาเนี่ยมีมากกว่าสามคนที่เคยถูกทำร้าย
แต่ว่าเรื่องเงียบเพราะมีการติดต่อขอชดใช้ด้วยเงินเพื่อไม่ให้เอาเรื่อง
แต่สำหรับตัวเธอเองเธอบอกเลยว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เพราะไม่อยากให้อาจารย์คนนี้ไปไล่ทำร้ายนักเรียนคนอื่นอีกค่ะ